ตามกันเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องข้อมูลส่วนตัว
ของคนไทย ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อที่หลุดนะคะ
วันนี้ออกมายอมรับนะคะจากการแถลงข่าว
บอกว่าหลุดจากแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
ได้แถลงยืนยันเรื่องการประสานตำรวจต้นสังกัด
ให้ส่งตัวคนที่แฮ็กข้อมูลมาดำเนินคดีนะคะ
วันนี้มีการแถลงข่าวนะคะความคืบหน้าการดำเนินคดี
กับแฮคเกอร์ที่ใช้ชื่อว่านายเหนียนะคะ
ที่นำข้อมูลส่วนตัวคนไทย ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อไปเผยแพร่บนสื่อโซเชียล
หลังจากทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วว่าเป็นทหารยศจ่าสิบโททหารบกนะครับ
ทางผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบอกว่า
ได้รับแจ้งวันที่ สิบสี่ มีนาคม แล้วก็สืบสวนขยายผล
ขอหมายจับผู้ก่อเหตุได้วันที่สองเมษายนในความผิด
ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์แล้วก็ออกติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
แต่ว่าปิดโทรศัพท์หนีนะคะ
ตอนนี้ก็ประสานไปต้นสังกัดเพื่อสอบถามว่ายังรับราชการอยู่หรือเปล่า
ถ้าติดต่อได้ให้ส่งตัวมาให้ตำรวจสอบสวน
รับว่าผู้ก่อเหตุเป็นทหารการเข้าจับตัว
ก็มีขั้นตอนต้องประสานกับนายทหารพระธรรมนูญนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าผู้ก่อเหตุมีความเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์มาก
แม้ว่าหน้าที่การงานจะไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยี
แต่เชื่อว่าไม่ได้ลงมือทำเพียงคนเดียวแน่
ซึ่งก็เป็นรายละเอียดที่ตำรวจเดี๋ยวจะไปสืบสวนขยายผลต่อไปนะคะ
ส่วนแรงจูงใจเชื่อว่าผู้ก่อเหตุมีเจตนาลงมือ
เพราะว่าต้องการเรียกร้องความสนใจจากสังคม
เพื่อให้รู้ว่าตัวเองเก่งสามารถแฮ็กข้อมูลเหล่านี้ได้
ส่วนการติดตามตัวขณะนี้ก็ทราบว่าต้นสังกัดเองก็ยังติดต่อไม่ได้นะคะ
ส่วนประเด็นที่มีการแฮ็กข้อมูลไปแล้ว
ก่อนเรื่องนี้จะมีการนำเสนอออกเป็นข่าวเนี่ยนะคะ
หรือแม้แต่ว่าประชาชนที่ถูกแฮ็กข้อมูลสามารถฟ้องร้องหน่วยงานรัฐที่ปล่อยให้ข้อมูลเหล่านี้ถูกแฮ็กได้หรือเปล่า
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามเนี่ยค่ะนะคะปรากฏว่าก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะ
เรื่องข้อมูลที่ถูกแฮ็กนั้นทางรัฐมนตรีก็ยอมรับว่า
ผู้ก่อเหตุอาศัยช่องโหวในการเจาะข้อมูล
แต่ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนว่าข้อมูลที่ถูกแฮ็กนั้นหลุดมาจากหน่วยงานไหนนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางผู้ก่อเหตุแม้ว่าจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
จากนี้ไปขอให้ประชาชนที่ได้รับความเสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติม
ซึ่งตำรวจเองก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเปลี่ยนรหัสผ่าน
เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานแอปพลิเคชันต่างด้วยนะคะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับค่ะว่าข้อมูลที่หลุดนั้นเป็นข้อมูลจากแอปพลิเคชันหมอ
ซึ่งพบว่าภรรยาของผู้ก่อเหตุนั้นทำงานเป็นพยาบาล
และทำงานเกี่ยวข้องกับระบบหมอพร้อม
แต่ส่วนตัวยังไม่ได้รายงานว่าผู้ก่อเหตุคนนี้นั้นมีความใกล้ชิดกับนักการเมืองจริงหรือไม่ค่ะ